คุณผู้ชมครับจากกรณีอาสาสมัครตำรวจเมืองสุราธานี
สกัดจับสองวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มา
ซึ่งคาดว่าสองวัยรุ่นจะมียาเสพติดมาด้วย
แต่วิธีการสกัดจับนะครับเราได้เห็นไปในคลิปที่หลายสื่อก็นำเสนอ

คือการที่รถกระบะมาเฉียวรถจักรยานยนต์ให้ล้มเลย
และจากนั้นวัยรุ่นสองคนได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดมีกลุ่มชาวบ้านกว่า สามร้อย คนนะฮะเดินทางมายื่นหนังสือกับผู้กำกับโรงพักเมืองสุราษฎร์ธานี
บอกว่าคลิปที่เกิดขึ้นและการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสา
ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ชนจนล้มเลยแล้วก็ไปทำให้ทรัพย์สิน
ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างทางคันอื่นเสียหายไปด้วย
ใช่ครับโดยกลุ่มชาวบ้านในจังหวัดสุราธานีกว่า สามร้อย คน
เดินทางมารวมตัวกันที่หน้าสพเมืองสุราธานี
หลังจากไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของนายบุตนาพุทธเสนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นอาสาสมัครตำรวจประจำจุดบางกุ้งเมืองสุราธานี
ขับรถยนต์สายตรวจไล่ติดตามสองวัยรุ่น
พยายามขับรถจักรยานยนต์หลบหนี
ขณะขอเข้าตรวจค้นจนเกิดการเฉียวชนแบบนี้นะครับ
ได้รับบาดเจ็บหัวร้างข้างแตกกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบสี่ตุลาคม
บริเวณหน้าร้านเดิมหมูกระทะกลางเมืองสุราธานีนะครับ
ก็จากภาพเหตุการณ์ก็ถูกแชร์ต่อกันไปในโลกออนไลน์
ทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่
อาสาสมัครตำรวจนายนี้ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
โดยนายพดุงพงศ์มีชัยตัวแทนชาวบ้านได้เข้ายื่นหนังสือ
พร้อมยื่นข้อเรียกร้องเจ็ดข้อสำหรับกรณีนี้
โดยให้ตำรวจแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุ
ให้ยกเลิกกลุ่มอาสาตำรวจในพื้นที่ทั้งหมด
การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย แล้วก็ให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุในฐานะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่

รวมถึงขอความชัดเจนในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะครับ

ภูมิกับการโรงพักเมืองสุราธานี

หยุดปฏิบัติการหยุดปฏิบัติการทันที
พร้อมกับชี้แจงนะครับว่าสาเหตุที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
ก็เพราะยังอยู่ในช่วงของการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องรอสอบปากคำคนเจ็บทั้งสองราย
ยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ขอเวลาตำรวจ สิบห้า วันในการทำงาน
เมื่อกลุ่มชาวบ้านได้ยินแบบนี้ก็พอใจระดับหนึ่งนะ
แยกย้ายกันเดินทางกลับโดยไม่มีเหตุวุ่นวายใด
แต่ทุกคนจะเฝ้าติดตามการทำคดีของตำรวจเมืองสุราธานี
อย่างใกล้ชิดท่านผู้กำกับสัญญา สิบห้า วันใช่ไหม ค่ะ

และอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจอาสาเนี่ย

ต้องออกมาตรการมาให้ชัดเจนชี้แจงให้ชาวบ้านได้เข้าใจนะครับ